พาไปที่ระยองคุณผู้ชมฮะกลุ่มวัยรุ่นนี้ก็ไม่กลัวอะไรกันเลยนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่แล้วปาระเบิดกันสนั่นเลยแล้วชาวบ้าน จะอยู่ยังไงอะ ค่ะ
เฮ้ย ปลาระเบิดกันอย่างนี้เลยเหรอ

นี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามนะไปกันสามคัน
อาวุธครบมือเร่งเครื่องบึ้นผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง

ไม่นานนะก็เสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งลั่นซอยเลยแล้วคลิปก็ตัดจบไป
บอกเฮียนจริงที่นี่ประเทศห้วยโป่ง
นี่ประเทศใหม่นะประเทศห้วยโป่งระยอง
ทีมข่าวเลยลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นชุมชนในตำบลห้วยโป่งนี่แหละ
ไปคุยกับพ่อค้าขายของชำชื่อพี่วรพลครับบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้น
คืนวันศุกร์ที่ผ่านมาไอ้กลุ่มวัยรุ่นนี่มากันหลายคนนะ
ไม่ได้มีแค่มอเตอร์ไซค์มีกระบะด้วยวนเข้ามาในซอยแล้วก็ปาระเบิดดังสนั่นหวั่นไหว
แล้วไปไล่ตีเด็กในซอยชาวบ้านในพื้นที่ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาก็กลัวกัน
กลัวโดนลูกหลงอยากให้ตำรวจเนี่ยเร่งตามตัวกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้มาดำเนินคดีจะได้เข็ดหลาบ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก็วนมามาก่อเหตุซ้ำอีก
ทีมข่าวไปที่โรงพักห้วยโป่งครับต้องไปถามตำรวจหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
ตำรวจบอกเรียกเยาวชนมาแล้วสองคน โอ้อายุแค่นี้จะเดินทางสายนี้เหรอเนี่ย อืม
ปีกับสิบหกปีครับ ออกจากสิบห้า สิบหกเนี่ยเขาเป็นผู้เสียหายนะ

หนึ่งในผู้เสียหายชื่อน้องอ้ำอายุสิบหกเนี่ยบอกว่า
ผมกับพวกสี่คนนั่งเล่นกันอยู่ที่บ้าน

มาจากอำเภอนิคมพัฒนาโอรู้ด้วยนะว่า

คู่อริเนี่ยขับกระบะมาขี่มอเตอร์ไซค์มามาปลาระเบิดหน้าบ้าน

ปมเหตุคาดว่ากลุ่มวัยรุ่นพวกนั้นที่มาจากต่างอำเภอเนี่ยนะ

คิดว่าผมเนี่ยไปทำร้ายคนฝั่งนั้น ทั้ง โอ้โห
ทั้งที่ความจริงแล้วไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดเลย

แต่อ้ำรู้หมดเลยนะว่ามาจากไหนเนี่ย
ตำรวจชุดสืบสวนครับทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างลงพื้นที่ตามตัวมาสอบสวนพิจารณาแจ้งข้อหาต่อไป

เวลาเกิดเหตุแบบนี้พอไปถามก็จะบอกว่าไม่รู้
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนไม่รู้จักกันมาก่อน